ถึงข่าวนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องตั้งใจตั้งสติในการฟังหน่อย
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าข่าวนี้จากเดิมที่เราเคยพูดชื่อจริง

ตอนนี้เราต้องใช้ชื่อย่ออักษรย่อ
เพราะว่ากศธชก็ขอความร่วมมือมาเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูล
ของคนในข่าวที่อายุต่ำกว่าสิบแปดนะคะ
ดังนั้นกรณีของน้องต่อเต่าเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายตัวไป
ตอนนี้ก็ยังคงต้องตามกันอยู่ค่ะ
ถามหน่อยว่าเรื่องนี้มันมีความคืบหน้ายังไง

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ย

กับแม่ของเด็กที่หายตัว
ตอนนี้ตำรวจนำตัวไปตรวจสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจก็มีการสอบปากคำตลอด

แต่ละวันก็อาจจะให้การที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้จะมีการประมวลผลการเข้าเครื่องจับเท็จ
การสอบปากคำแล้วก็การตรวจสอบสภาพจิตใจของแม่เด็ก
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับบุคคลที่เคยซื้อบริการ

ตำรวจบอกว่าตำรวจมีข้อมูลหมดแล้ว

พอยิ่งอ่านแชทไปจากตอนแรกที่จะตามหาตัวเด็กที่หายใช่ไหม
กลายเป็นไปเจอข้อมูลเรื่องของการซื้อบริการ
แล้วเดี๋ยวจะเตรียมขยายผลแจ้งข้อหาเป็นรายบุคคลเลยนะคะ
ข้อมูลที่บอกว่ามาจากโทรศัพท์มือถือของทั้งพ่อแล้วก็แม่เด็กเนี่ย
ย้อนไปดูจะเป็นข้อมูลเก่าที่เคยแชทพูดคุย
เกี่ยวกับการติดต่อลูกค้าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ
ทีนี้ทางด้านคุณตาของเด็กก็ยอมรับนะว่าเครียด
กังวลมากเลยเรื่องคดีความ
และที่สำคัญเนี่ยมีสื่อบางสำนัก

ว่าตัวคุณตาเองเนี่ยไปมีสัมพันธ์กันกับลูกสาว
เอาง่ายก็คือเหมือนกับพ่อไปมีสัมพันธ์กับลูก

เพราะตัวตาบอกว่าตาก็ไม่มีทางทำแบบนั้น

ลูกก็หมายถึงแม่เด็กที่ขายบริการเนี่ยนะคะ

จะมารู้หลังจากที่มีข่าวออกไป
ซึ่งพอได้คุยกับลูกสาวแล้ว
ลูกสาวก็ยอมรับนะว่าทำแบบนั้นจริง
ลองฟังเสียงตาของเด็กหน่อยค่ะ
ถามว่าทำไมนิ่มต้องทำแบบนี้ ไม่มีเงินใช้เหรอไม่มีเงินใช้ คือยังไง ขาดเหลืออะไรก็ ผมมีผมก็ให้อะไรเงี้ยคือว่าเขาบอกเขามีบอกเขามี ถึงจะรู้รายละเอียดทั้งหมด ไหนๆเขาก็เป็นลูกเขยเราก็สงสาร แต่หมดความสงสารตรงที่ว่า
เมียตัวเองทำไมถึงไม่ทำแบบนี้ ผมก็เครียดผมก็คิดเนี่ยแต่นี่คือก็ เราก็พยายามปล่อยวางมั่งอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่อยากให้เครียดมากอะไรเงี้ย แต่มันก็อดคิดไม่ได้
แล้วมันแล้วมาคิดหนักไอ้ตรงที่เขามาว่าผมมีอะไรกับลูกผมเนี่ย อืมอืมโหอันนี้เครียดขึ้น เครียดมากขึ้นมากเลยเนี่ยยัง อ่าส่วนเรื่องสำคัญก็คือการตามตัว น้องต่อเต่า เออน้องต่อเต่าเด็กแปดเดือนที่หายไปวันนี้ก็ ใช่

ไปพิกัดตรงเบาะน้ำของบ้านพักหลังหนึ่ง

ห่างจากบ้านน้องที่หายตัวสักประมาณ สองร้อยสามร้อย เมตรอะค่ะ
เชื่อไหมว่าไอ้ที่หากันมาตลอด
มีจุดนี้ที่ยังไม่เคยหามาก่อนเลย
ดูสิมันเป็นพื้นที่ลับตา
พื้นที่รกด้วยมีต้นไม้อะไรมีเถาวันขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ
ส่วนบ่อน้ำน่ะก็มีพวกแบบว่า

แต่เรามองไปแล้วเหมือนกับเป็นสนามย่าเลย
แล้วเขาบอกว่าขุดบ่อน้ำมาประมาณสิบยี่สิบปีแล้ว

เขาบอกว่าขุดมาเพื่อที่จะเอาดินมาถมสร้างบ้าน
บ่อนี้ลึกสักหกเมตรได้
เชื่อว่าแม่เด็กคงไม่น่าจะเอาลูกมาทิ้งไว้ตรงนี้หรอกมั้ง
เพราะถ้าเกิดเอามาทิ้งจริง
ป่านนี้มันผ่านมาจะสามอาทิตย์แล้วไง

ดูสิเขาเอาโดรนบินดูรอบบ่อเลยค่ะ
ไม่เห็น แต่กลางวันมันไม่ค่อยผ่านอะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่น่ามาทิ้งหรอก เพราะว่ายังไงที่ เพราะว่าถ้าทิ้งป่านนี้มันจะไปเหลือซากอะไรนะหา ไม่เจอแล้วไม่รู้จะบอกอะไรมันก็
พูดไปมันก็ลำบากก็เป็นที่ตัวมันคนเดียวนะ

ความลับอยู่กับแม่มัน

เพราะฉะนั้นการหาจนถึงตอนนี้
รายงานที่ล่าสุดเข้ามาก็คือยังไม่เจอตัวน้องแหละ
แต่ว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวต้องวางแผนกันอีกครั้งนะคะ
ว่าจะมีการค้นหาเพิ่มเติมไหม ปูพรมหาจริงนะคุณนะ
เมื่อวานก็หาในป่าหาแถวสุสานหาแถวต้นไสอาถรรพ์นะ
ตอนนี้ก็ขยายวงหาทุกที่ภาคพื้นน้ำทางอากาศบินโดรนเอาหมด
แล้วการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเอาจริงนะ
ตอนนี้ตำรวจก็รู้ข้อมูลเยอะขึ้นแล้ว
แต่ตำรวจอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยกับสื่อทั้งหมดหรอกค่ะ

ก็คือกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านของน้องที่หายตัวไป
ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่มีถอดไปแล้วพังใช่ไหม
จริงแล้วตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
และสิ่งที่ตำรวจเผยให้กับสื่อฟัง
ได้แค่ว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านหลังนั้น
แล้วก็กลับมาตอนเจ็ดโมงเช้าของวันที่น้องหายตัว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ต้องตามกันต่อด้วยนะคะ
ว่าจะมีหลักฐานอะไรที่ตำรวจบอกมาอีกหรือเปล่านะคะ
ที่สำคัญนะฮะเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จ
ข้อมูลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ